มาเรื่องของแก๊สครับอย่างที่รู้กันดีตอนนี้ก็ราคาถัง สิบห้า กิโลเนี่ยก็ สี่ร้อย กว่าบาทแล้ว
ถ้าเป็นชาวบ้านที่เขาซื้อก็ สี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสี่สิบ บาทบวกค่าขนส่งไปด้วยนะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะ มีคนไปเจอว่าเฮ้ยทำไมไฟอะพอแก๊สมันติดไฟทำไมสีมันออกใบเตยใบเตย

กลิ่นเหมือนแก๊สแก๊สก้อนๆที่เขาใส่ตะเกียงแก๊สอะ เหม็น อืม ไม่เคยเห็นเพิ่งจะเห็นเนี่ย
คุณผู้ชมเคยเห็นกันบ้างไหมครับเวลาประกอบอาหารแล้ว
เนี่ยจุดแก๊สแล้วไฟขึ้นมาสีเขียวแบบนี้

เอาจริงนะเวลาที่จุดไฟที่เตาแก๊สคือจะเห็นเป็นสีน้ำเงินอมเขียวนิด

มันอาจจะแบบไป หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส

มันก็จะประมาณเก้าร้อยองศาเซลเซียส

ส้มประมาณสี่ร้อยกว่าองศาเซลเซียส

อาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์ครับอาจารย์มเกษตร

สีของไฟเกิดจากความเข้มของ
คลื่นแสงสะท้อนมาสู่ตาครับ
ปกติแล้วไฟเตาแก๊สเนี่ยจะมี
น้ำเงินขาวเหลืองแดงแล้วก็ส้มแบบนี้เลย

ว่าแต่ละสีเนี่ย ความ รุนแรงไม่ใช่ความรุนแรงอุณหภูมิเท่าไหร่ แต่อาจารย์ออสครับบอกว่าไอ้เขียว แตก ต่างกันความร้อน อ่า
ที่เห็นเนี่ยไม่ได้เกิดจากความร้อนนะเกิดจากสารเคมีบางอย่างที่อยู่บนหัว
เช่นถ้าไปเจอสนิมหรือสารประกอบทองแดงเนี่ย

มาจากสารทองแดงที่หัวเตาก็เลย
เกิดเป็นสีเขียวแบบนั้นนี่เอง
ไม่ใช่แก๊สไปผสมสารอย่างอื่นแน่นอนครับ
นี่ฮะอาจารย์ออสเขาอธิบายไว้ให้ฟังนะครับ